มาต่อกันที่เรื่องสวยงามกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องการแต่งองค์ทรงเครื่องของผู้หญิงเนี่ยมันต้องพิถีพิถันนิดนึง
โดยเฉพาะบรรดาดาราตัวแม่ทั้งหลายนะคะคุณผู้ชม
วันนี้จะพาไปส่องลุคของคนในวงการบันเทิงที่เห็นแล้วต้องบอกว่า
ชุดนี้ท่านได้แต่ใดมาเริ่มกันที่สาวคนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลูกสาวคนนี้สวยหมวยอินเตอร์นี่คุณคริสหอวังค่ะ
เดี๋ยวทำไมดาวสูงขนาดนั้นน่ะ
แต่ว่าสะดุดตากับอะไรดาวแหวกยันเอว
เห็นแล้วก็โหดาวขึ้นมาเลยทีเดียวขึ้นมาทีนึงเนี่ย
ดวงเลยนะคะจะบอกว่ามาในสไตล์มินิมอลก็ไม่ผิดเพราะดาวแต่ละดวงแสนจะกระจุ๋มกระจิ๋มเหลือเกิน
ดีไซน์ของชุดนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรสุดฤทธิ์นะใช่เวลายิ่งนั่งนั่งอย่างเงี้ย
สถานใจสุดดูสิคะคือเห็นเนื้อหนังมังสา
คือถ้ามีดาวดวงที่เจ็ดเราก็นะ นั่นแหละ

นะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยก็ต้องไปถามสาวคริสอีกทีนึงว่าเอ้ย

จากสาวหมวยคริสหอวังมาต่อกันที่สาวสวยฟ้าประธานคนนี้กันหน่อยนะคะ

แน่นอนว่าขึ้นชื่อเรื่องความสวยแบบธรรมชาติ
หน้าผมเธอเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เธอสวยขึ้นไปอีก

จริงพี่แจ๊คคือสวยแบบหน้าสดก็ยังสวยคนนี้เอาให้จริง
แล้วคือนี่ล่าสุดค่ะทะเลไม่ต้องอยู่ในป่าในเขาเธอก็สวยเซ็กซี่นะฮะ
เสื้อหนึ่งกระโปรงหนึ่งแต่เสื้อของเธอเนี่ยนะตัวจิ้วเดียว
ส่วนกระโปรงก็เป็นผ้าซาตินแบบบางรับลมอะไรอย่างนี้นะคะ
เป็นมิติใหม่ของการแต่งตัวไปเที่ยวป่าเขานะจ๊ะ
บางคนบอกไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาต้องดูแมนลุย

ส่วนเมคอัพบอกเลยว่าน้อยแทบจะไม่มีแทบจะไม่แต่งเลย
นี่แหละค่ะน้อยแต่มากของจริงสวยธรรม
นี่แล้วเขายื่นดอกไม้ให้ใครให้ตาโต้งเหรอต้องดูดีเหรอ?
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะไปเที่ยวทะเลดีกว่า
แต่ไปเที่ยวทะเลคราวนี้นะคะไปกับคุณแต้วค่ะ
น้องแต้วนัทพรของเราเดี๋ยวให้ดูชุดเลยค่ะ
เที่ยวทะเลคุณผู้ชมเรารับแดดกันนิดนึงนะคะ

แต่รอบนี้นะคะไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ

พริ้วสวยกางเกงขายาวคุณผู้ชม
ปล่อยผมนิดเป็นธรรมชาติ

คุณผู้ชมดูสิคะดูที่ตรงไหน ค่ะ

เขาเรียกว่าซิกแพคเนี่ยชัดมากนะคะ

เห็นแล้วโอ้โหใจละลายค่ะ
ดิฉันจะเลื่อนผ่านก็เลื่อนผ่านไม่ได้

แต้วเขาสวยหน้าเด็กตลอดเลยนะ
เขาดูแบบว่าเหมือนฟิลแบบว่าดาวดาวองสมัยก่อนเลย